แสดงความยินดีกับทีมวอลบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีของไทยนะครับ
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่สิบเก้านะครับ
รอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับเวียดนามทั้งสองทีมนี้ต่างยังไม่เสียเซต
ในรายการนี้ก็ถือว่าเป็นการเจอกันในเวลาที่เหมาะสมที่ใช่ที่สุดนะครับ
เป็นสองทีมที่ดีที่สุดในย่านอาเซียนนี่แหละครับ
เจอกันครั้งนี้ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายของทีมสาวไทยนะครับ
แต่สุดท้ายไทยเราก็เอาชนะไปได้นะครับสามต่อหนึ่งเซตครับ
หก ยี่สิบห้าต่อสิบสาม สิบเก้าต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ครับทีมสาวไทยก็คว้าแชมป์ไปครองซึ่งหลังจบเกมนะครับ
นายชำนาญดอกไม้หัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่าการที่ไทยนั้นเสียเซตที่สาม
ซึ่งถือว่าเป็นการเสียเซตแรกเซตเดียวในทัวร์นาเม
นี้เนื่องจากนักกีฬานั้นมีความมั่นใจมากจนเกินไป
จนผ่อนเกมแต่สุดท้ายก็กลับมาได้ครับ
สำหรับเกมวันนี้กับเวียดนามนะฮะก็ผมถือว่าเราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายนะฮะ
ปรับปรุงอีกพอสมควรทีเดียวนะฮะแต่คาดว่ายังไงก็คงจะทันที่โคราชนะฮะ
ขณะที่ชัชชุออนโมกศรีนะครับก็คว้าสองรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมกับตัวตบหัวเสายอดเยี่ยมนะครับ
ขณะที่พิมพิชยากกรำครับคว้ารางวัลผู้เล่นบีหลังยอดเยี่ยมนะครับ
และอีกหนึ่งคนที่คว้ารางวัลก็คือทิชากรบุญเลิศคว้าตำแหน่งบอลเร็วยอดเยี่ยมนะครับ
เช้าวันพรุ่งนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาเลยนะครับ
รายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยนะครับ